คุณผู้ชมมีอุบัติเหตุชนแล้วหนีเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
นี่หลายคนที่เห็นคลิปเนี่ยรุมประนามเลยเป็นฟอร์จูเนอร์คันหนึ่ง
พุ่งชนตุ๊กซึ่งในตุ๊กเนี่ยมีคุณยายวัยเจ็ดสิบสองปีนั่งอยู่นี่
ชนอย่างนี้ปั้งเข้าไปกันชนฟอร์จูเนอร์นี่หลุดเลยนะคะ
หลุดอย่างนี้เลยเห็นไหมแล้วคุณยายที่นั่งอยู่ข้างในแขนแกไปกระแทกกับไอ้เหล็กที่ไว้กันตกของตุ๊กอะค่ะ
ที่คนประนามเพราะอะไรรู้ไหมคะฟอร์จูเนอร์ตกใจนะเปิดประตูรถลงมาแล้วก็ลงมาดู
ค่ะ ดูรถตัวเองค่ะ อ้าว ดูรถตัวเองโอ้โหกันชนมาหลุดอะลองดูลองดูนี่ ผู้ชายเดินลงมาอย่างเงี้ยเลย
เราก็นึกว่าจะเดินมาถามเออเป็นยังไงอะไรไหมเลี้ยวไปเออดูรถตัวเองเอ้ยมันก็คุณมายังไงผมมาทางนี้คุณมาทางนั้น
สักนิดนึงเหมือนจะเจรจากันได้เหมือนจะตกลงกันว่าเอองั้นเดี๋ยวถอยไปเรียกประกัน ไหมเพราะ ว่าตรงตรงนี้มันขวางทางนี่เห็นไหม มาดูกันชนตัวเองโอ้มันยังไงเนี่ยมันชนมันแบบไหนอะไรยังไงแต่ยายแกเจ็บอยู่นั่นน่ะยายแกเจ็บอยู่บนรถนะ คุยแต่กับคนขับตุ๊กๆนะยังไม่ คุยกับยายเลยนะ ไม่มีไม่มี และนี่จังหวะนี้ก็เข้าใจว่าเออ่า อ่าอ่าค่ะค่ะ อืม เอา ยังไม่เห็นเดินไปหายายเลย อ้าว องั้นเดี๋ยวเราเราเราขยับรถให้มันไม่ขวางเส้นทางการจราจรเราเรียกประ

ระบาดเจ็บเหตุเกิดแยกสนามวยราชดำเนินเขตป้อมปรับศัตรูภายสิบห้าธันวาคมสี่วันผ่านมาแล้วคดีไม่คืบหน้าเลยทั้งทั้งที่มีคลิปแล้วก็จดทะเบียนรถเอาไว้ได้อ๋อดีดีดีเพจนี้ก็เลยต้องออกมาค่ะโพสต์ประจานแบบนี้คุณยายอย่างที่บอกค่ะแกเป็นแผลดิแขนยาวยี่สิบเซนติเมตรต้องเย็บถึ
ทีมข่าวเราติดต่อไปสอนอนางเลิ้งเลยนะคะนี่นี่แขนคุณยายคือคุณยายคือผู้สูงวัยเนี่ยผิวเขาจะบางมากคือโดนอะไรนิดนึงเนี่ยมันจะฉีกมันจะแบบเป็นแผลเป็นแผลเวอะหวะเลยอะ แล้วจะถึง กระดูกเลยนะ
ใช่เราติดต่อไปสอนอนางเลิ้งให้เลยนะคะว่า
ในเมื่อทะเบียนก็ได้รถก็เห็นชัด
ตำรวจแจ้งแบบนี้นะคะว่าไม่ได้ไม่คืบหน้านะไม่ได้นิ่งดูดาย
ออกหมายเรียกผู้ครอบครอง Fortuner สีขาวคันนี้แล้ว ซึ่งผู้ครอบครองอะจริง ๆ แล้วเป็นผู้หญิง แต่คนขับในคลิปเนี่ยเป็นผู้ชาย เบื้อง ต้นก็ต้องแจ้งผู้ครอบครองให้มารับทราบก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น และให้เขามาค่ะ อืม
ว่าวันนั้นใครเป็นคนขับ ออกหมายเรียกไปแล้วถ้าเรียกไปสองครั้งแล้วยัง
ไม่มาตำรวจออกหมายจับได้ทันทีนะคะ ค่ะ